หนึ่งในสาขาที่ชิงออสการ์ที่ที่จริงแล้วน่าสนใจ
แต่ก็มักจะถูกมองข้ามจากคนส่วนใหญ่
นั่นก็คือสารคดีทั้งสั้นและก็ยาวนะครับ
สะท้อนปัญหาแล้วก็เรื่องราวที่เกิดขึ้นทั่วโลกได้อย่างชัดเจน
ในปีนี้มีทั้งสารคดีที่เกี่ยวกับชีวประวัตินักร้องชื่อดัง
การต่อสู้กับอำนาจรัฐผู้ที่ติดเชื้ออีโบลา
ซึ่งผู้เข้าชิงก็มาจากหลากหลายประเทศ
รวมถึง สาม ชาติในเอเชียนั่นก็คือปากีสถาน
นำเสนอเรื่องราวการฆ่าเพื่อรักษาเกียรติ

ที่ไทยรัฐเจาะประเด็นได้เคยนำเสนอไปแล้ว
รวมไปถึงปัญหาสิ่งแวดล้อมในเวียดนาม
และการสังหารหมู่ในยุคสงครามเย็นที่อินโดนีเซีย
ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้ได้จากรายงานครับ

ซึ่งถ่ายทอดชีวิตและผลงานของเอมี่ไวเฮาวส์

สาขาภาพยนตร์สารคดียอดเยี่ยม
ในการประกาศรางวัลออสการ์ในปีนี้
ที่เล่าชีวิตของนีน่าซีโมน

ก็เป็นภาพยนตร์สารคดีอีกหนึ่งเรื่องที่ถูกจับตา
ท่ามกลางกระแสวิพากษ์วิจารณ์
ถึงการให้พื้นที่กับภาพยนตร์ที่เกี่ยวกับคนผิวสี

ไม่เห็นความสำคัญมากเท่าที่ควร
จากภาพยนตร์สะท้อนชีวิตคนดังแล้ว

ก็ติดโผล่เข้าชิงรางวัลออสการ์ด้วย

ภาพการชุมนุมของชาวยูเครนใจกลางกรุงเคียฟ

เพื่อขับไล่รัฐบาลที่ปฏิเสธการลงนามทางการค้า

ที่ปรากฏในภาพยนตร์สารคดีเรื่อง

ก็ถูกเสนอชื่อเข้าชิงออสการ์ในครั้งนี้
หลังจากที่ได้รางวัลในเทศกาลภาพยนตร์
นานาชาติโตรอนโตมาแล้ว Toronto International Film Festival and will be debuting. There's an imaginary line out there between

ซึ่งสลัดเสื้อกาวจับอาวุธต่อสู้

ดูชีวิตการทำงานของหน่วยตะเวนชายแดน
ที่กำลังต่อสู้กับขบวนการค้ายาเสพติด

เข้าชิงภาพยนตร์สารคดียอดเยี่ยมด้วย
ส่วนบอดี้ทีมทเวลก็พูดถึงชีวิตของกาไมซูโม่
เจ้าหน้าที่เก็บศพเหยื่ออีโบลาคนเดียว

ที่ต้องทำงานภายใต้สถานการณ์กดดัน

ของชาวบ้านในประเทศไลบีเรีย

ภายใต้วัฒนธรรมฆ่าเพื่อรักษาเกียรติ
ทำให้ภาพยนตร์สารคดีขนาดสั้นเรื่อง
เข้าชิงออสการ์ในปีนี้
ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นเรื่องของซาบามักซูด
ที่ถูกพ่อแท้และลุงทุบตี

และทำให้ครอบครัวต้องอับอาย
แต่เธอรอดชีวิตและตัดสินใจลุกขึ้นสู้
เพื่อให้พ่อกับลุงต้องรับโทษ
ท่ามกลางแรงกดดันให้เธอให้อภัย

Shot and in the hand by the next one. Thì đó mà em đi một mình em bị bị bị tật á. ขณะ

เด็กชายชาวเวียดนามต้องพิการแต่กำเนิด

แต่การไม่ยอมแพ้ที่จะสารฝันของเขา

เข้าชิงภาพยนตร์สารคดีขนาดสั้น

ภาพยนตร์สารคดีถ่ายทอดความเจ็บปวด
ของครอบครัวอินโดนีเซียครอบครัวหนึ่ง
ที่ต้องสูญเสียพี่ชายจากการถูกฆ่า
เพราะเชื่อว่าเขามีความคิดเป็นคอมมิวนิสต์
ที่น้องชายคนสุดท้องของครอบครัว
จะตัดสินใจเผชิญหน้ากับผู้ที่ฆ่าพี่ชาย
ซึ่งยังคงมีอิทธิพลในพื้นที่
ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นภาคต่อของภาพยนตร์เรื่อง
ซึ่งแม้เรื่องดังกล่าวจะพลาดรางวัลออสการ์
แต่ก็ได้รับเสียงชื่นชมจากนักวิจารณ์ภาพยนตร์
รวมถึงนักสิทธิมนุษยชนอย่างมาก
จอมพลดาวสุโข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน